ติดทะเลราคาแบบหลักร้อยเองเห็น
ไหม อุ้ยคุณผู้ชม ที่พักนะคะติดกับทะเลเก๋ไก่สไลเดอร์มากๆ

คุณผู้ชมอยากตามน้องมิ้นไปดูแล้วใช่ไหมคะ

โรงแรมแบบหลักร้อย
สวยงามขนาดไหนถ้างั้นไปชมกันเลยค่ะ
กับช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
ที่พักหลักร้อย
ของอร่อยหลักสิบ
ที่พักหลักร้อยนะคะ ที่มีจะพาคุณผู้ชมไปในวันนี้นะคะ
บอกเลยว่าอยู่ติดริมชายหาดค่ะ
นั่นก็คือตั้งอยู่ที่ซอยหัวหิน สิบเก้า นั่นเองค่ะ
ที่พักนะคะสามารถเดินไปได้ค่ะ
อยู่ห่างจากชายหาดสามร้อยเมตรเท่านั้น
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าที่พักของเราคือที่ไหน
นั่นก็คือไอน์สไตน์หัวหิน
โอ้โห พูดชื่อแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเดินลอดชายหาดตามมิ้นมาเลยค่ะ
ว้าว คุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะ มินก็อยู่ใน iStyle

สไตล์การตกแต่งเป็นแบบ modern modern ก็คือเน้นสีสันฉูดฉาดค่ะ
สื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกนะคะ
แล้วคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกที่พักได้ตามสไตล์ของตัวเองเลยค่ะ
ที่นี่นะคะเขาแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ชั้น แล้วก็มีชื่อที่ต่างกันนะคะ
โอ้โห ชื่อเก๋ไก่มากเลย
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ยสีสันสดใสมาก
อันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นสีครามเนอะ
การตกแต่งค่ะอย่างที่บอกเป็นสไตล์ modern
สะอาดตามองไปแล้วก็รู้สึกแบบว่าสบายตา

ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ทุกวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดีนะคะ
ถือว่าราคานะคะคุ้มมากเลย
เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปเป็นเตียงคู่จะเป็นยังไง

เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ รออยู่ค่ะ

และนี่นะคะก็คือห้อง ไอ Deluxe
แต่ว่าเป็นเตียงคู่นั่นเองค่ะ

อะห้องนี้นะคะก็ยังสีสันเป็นสีครามค่ะ
การตกแต่งเห็นไหมคะ ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละห้องนะคะ
อันนี้เนี่ยก็จะออกแนวแบบดูธรรมชาติ
เออ และราคาเท่ากันค่ะ
ห้องนี้นะคะราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ทุกวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดีนั่นเอง
แต่ว่าห้องไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูที่ชั้น iSweet ดีกว่า
แหมชื่อก็บอกแล้วนะว่ามันต้อง sweet

อะอย่ารอช้าไปกันเลยค่ะ
นี่เข้ามาเลยเข้ามา

พิงค์มากค่ะบอกเลย
นี่ค่ะแหมเหมาะสำหรับคู่รักจ

อินเตอร์เนอะดู modern modern นะคะ
ส่วนห้องนี้นะคะราคา

ทุกวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดีเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวเราไปดูห้องสำหรับคนที่มาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งกันดีกว่าค่ะ
ว่าจะมีลักษณะแบบไหนไปดูกันเลย
นี่เลยค่ะชั้น iSocial แหมแค่ชื่อเนี่ย
ก็รู้สึกแบบสนุกสนานแล้ว

งเป็นเตียงเดี่ยวไว้นอนแบบสองคนแล้วฝั่งนู้นก็เป็นเหมือนกันค่ะ ทั้งหมดเนี้ยนอนได้หกคน อุ๊ย ถ้ามาเป็นกลุ่มเพื่อนนะแบบต้องสนุกมากๆแน่เลยอะและนอกจากนอนพักใน
แล้วนะคะ เขายังมีที่นั่งชิลด้านนอกด้วย
นี่ โอ้โห
นี่ค่ะ เห็นไหม มีโต๊ะเก้าอี้พร้อม ชมบรรยากาศมานั่งชิลๆด้านนอกได้
ได้ห้องกว้างขนาดนี้ ได้อุปกรณ์ครบขนาดนี้
เดี๋ยวขอเดินสำรวจรอบๆห้องก่อนนะคะ มาดูกันเลยว่า เป็นยังไงดูสิ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะ สนใจอยากจะมาพักที่นี่ที่นี่เขาใจดีแจก gift voucher ห้า ใบค่ะ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอไปหาของอร่อยหลักสิบมาฝากคุณผู้ชมก่อน
จะเป็นที่ไหนนั้นต้องติดตามให้ได้ในช่วงหน้าค่

มันสนุกสนานมากแบบว่านั่งเล่นเกมกันคุยกันมุ้งมิ้ง
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวนะคะไปกับเพื่อนก็
ไปกับแฟนก็ดีดีไปกับครอบครัวโอ้อบอุ่น
เนาะ ดีงามแล้วอยู่ติดหาดนะเธอ เรียกว่ากระชับแน่นแฟ้นความสัมพันธ์ในครอบครัว โอ้ยดีมาก

ถูกต้องนี่ฉันให้แม่ฉันเตรียมรอเล่นแล้วนะ
แหม คนในครอบครัวนะคะ

เพราะถ้าคุณช้าพวกเราจะเล่นเองให้หมดเลย

ไม่ได้ให้คุณผู้ชมเท่านั้น

เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บนึงนะคะ
แล้วช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยกับบรรยากาศ

จะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ